ไปเริ่มกันที่ผลการขันฟุตบอลไทยลีกกันก่อนนะครับ
ในเกมลุ้นหนีตกชั้นถือว่าสู้กันอย่างสนุกเลยทีเดียวนะครับ
เมื่อวานนี้เฉือนเอาชนะราชบุรีได้สำเร็จครับ
คู่นี้ก็สู้กันเนี่ยครึ่งแรกยังศูนย์ศูนย์นะครับ
แต่ว่าในครึ่งหลังครับนาทีที่หกสิบแปดศิลากิศรีกำปังครับ
เปิดมาให้กับคังซูอิลมงลูกนี้เข้าไปครับ
ก็ส่งให้กับทีมเยือนนั้นขึ้นนำก่อนนะครับ
แล้วก็นาทีที่เจ็ดสิบสองนะครับเปิดโด่งมาให้กับสุชาติสารีพิมพ์
แตะกลับมาให้กับชาตรีชิมทะเลครับ
ที่ลงมาเป็นตัวสำรองยิงตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
เท่านั้นไม่พอนะครับนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดครับธิติพันธ์พ่วงจันทร์
ตะลุยเข้าไปในกรอบเขตโทษจังหวะนี้นะครับแล้วก็หักกลับมาเข้าทางชาตินชิมทะเลครับ
สองประตูต่อหนึ่งนะครับเก็บเพิ่มเป็นสามสิบหกคะแนน
ขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบห่างจากโซนตกชั้นสามคะแนน
ราชบุรีมีสามสิบห้าคะแนนหล่นไปอยู่อันดับที่สิบเอ็ด
ในพวกโซนท้ายตารางนี้ก็สู้กันสนุกเลยนะครับ
ส่วนผลอีกสามคู่นะครับ
สุพรรณบุรีครับแพ้ให้กับสุโขทัยไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ
อย่างที่บอกครับพวกโซนตกชั้นนี่ตอนนี้ถือว่าได้ลุ้นกันหลายทีมอยู่นะครับ
การหนีตกชั้นแต่ว่าด้านบนของตารางนะครับ

ส่วนอันดับสี่เป็นการท่าเรือและอันดับห้าประจวบนะครับ